ช่วงนี้มาติดตามข่าวกันต่อมาดูความคืบหน้าตามคดีที่น้องมินได้บอกไปก็เรื่องของภรรยาที่ตามไปซุ่มดูสามีนะ
ใช่เดี๋ยวพี่ก๊อฟต้องเล่านะเรื่องนี้เพราะว่าเล่าไว้แล้วตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหม
มาดูข่าวนี้ก่อนคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามีอดีตนายกอบตเขาปู่นะคะที่พัทธลุงเนี่ยก็คือไปงานศพอะค่ะ
ก็นั่งเล่นไฮโลอยู่กลางวงเลยนะคะปรากฏว่าอยู่มีคนร้ายบุกมาแล้วก็ยิงเขาเสียชีวิตกลางวงไฮโลในงานศพนั่นแหละค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี้เองนะคะตำรวจโรงพักศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงก็ไปตรวจสอบที่ศาลาตั้งศพวัดถ้ำเขาปู่
พบศพของนายสถิตแก้วคงอายุ ห้าสิบสี่ ปี เป็นอดีตนายกอบตเขาปู่ค่ะ สภาพก็ถูกยิงด้วยปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดเข้าที่ท้ายทอยสองนัด ด้านหลังอีกสองนัด นอนจมกองเลือดในสภาพคว่ำหน้า ที่เอวเนี่ยนะคะก็มีปืนขนาดเก้ามมด้วย แต่ว่าไม่ได้ถูกใช้งานค่ะ
แล้วก็มีหัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดหนึ่งหัวตกอยู่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน รอบๆจุดเกิดเหตุมีขวดเหล้าแก้วเหล้าวางกระจัดกระจายอยู่ สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายสถิตเนี่ยมาร่วมงานศพของนายสิทธิโชคกล้างทองด้วงทีนี้พอพระสวดอภิธรรมเสร็จช่วงดึกนายสถิตก็เลยมาตั้งวง

เป็นใคร ตอนนี้กำลังเร่งสอบปากคำคนในเหตุการณ์แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับนายสถิตซึ่งเป็นผู้ตายทั้งหมด จะได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ก่อเหตุให้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ